ซึ่งเป็นแกนนำของพักเพื่อไทยเนี่ย

บอกโอ้โหไม่พออกไม่พอใจมากนะฮะ

จะไม่ร่วมงานอะไรกับพักเพื่อไทยแล้วเพราะว่า
มันมีข่าวกระแสข่าวนะ

ไปพูด หาว่า

แล้วก็ตัวของลูกชายคือคุณวันอยู่บำรุง

หมายถึงตั้งคอลโมที่ผ่านมานะครับ
แต่ล่าสุดเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
ตัวคุณวันเองก็เคยโพสต์ภาพในเฟซบุ๊กนะฮะ แล้วก็บอกอาจจะมาประชุมกันครั้งสุด

นี่คือภาพที่คุณวันโพสต์ล่าสุด

ลูกสาวของคุณทักษิณนะครับ
ยืนคู่กับร้อยตำรวจเอกเฉลิมนะครับ

แล้วก็ลูกชายของคุณวันก็คือ

ที่บ้านริมคลองย่านบางบอนนะครับ

ครอบครัวใจถึงพึ่งได้
คุณแพทองทานเองก็เข้ามาคอมเมนต์นะฮะ
บอกดีใจที่ได้เจอลุงเหลิมค่ะ

คุณเยาวเรชชินวัฒน์น้องสาวคุณทักษิณก็ ใช้เฟซบุ๊กนะฮะ
เข้ามาแสดงความเห็นว่าหนึ่งภาพกับล้านความปราบปลื้มใจ
ก็เลยมีคำถามว่าเอ๊ะหรือว่าเขาเคลียร์ชงเคลียร์ใจอะไรกันแล้วหรือยังไง
คุณวันเองเนี่ยเมื่อวันเลือกกรรมการบริหารพักเพื่อไทยชุดใหม่
ก่อนที่คุณอุ้งอิงจะได้เป็นหัวหน้าพักเนี่ยก็ยังไป โพสต์เอาไว้
บอกอาจเป็นวันสุดท้ายที่จะเข้าพักเพื่อไทย แต่ว่าสุดท้ายก็มีภาพนี้ออกมานะครับ
ล่าสุดคุณอุ้งอิงแพทองทานนะครับช่วงค่ำที่ผ่านมา
ไปที่ถนนพาหุรัตน์นะฮะ ในฐานะรองประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์
ซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติไปร่วมงานเทศกาลดิวาลี สองพันยี่สิบสาม
เป็นเทศกาลที่สำคัญของชาวอินเดียในการเฉลิมฉลองปีใหม่ นี่ฮะ
ก็ไปร่วมงานด้วยการแต่งกายสวมชุดอินเดียเลยนะฮะ
คึกคักทีเดียวนะฮะงานนี้นะครับ
จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวภายใต้แนวคิด
แล้วก็ไปกราบสักการะพระพิคเนธ
แวะชมการเต้นบูชาเดินตลาดคลองโอ่งอ่าง
แวะชิมของว่าง แล้วก็ชาอินเดียด้วย
เราต้องการจะ วางให้ประเทศไทยเป็น hub ของ festival
อยู่แล้วและอันนี้ก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่เราสนับสนุนแน่นอนค่ะ
ก็ท่านรัฐมนตรีด้วยก็มาสนับสนุนค่ะ
แล้วก็คิดว่างานแบบนี้เนี่ย
จริงมันเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นคนไทยเชื้อสายอินเดียด้วย

ก็รู้สึกว่าเขาได้ได้มาแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันได้แบ่งปันในเรื่องของความเชื่อความศรัทธานะคะ
ก็เป็นก็เป็นงานที่สวยงามมากอีกงานหนึ่งค่ะ
ส่วนภาพที่ได้ไปเจอลุงเหลิมนะฮะแล้วก็พี่วันด้วยหลานกาโม่ด้วยนี่นะฮะ
คุณแพทองทานบอกว่าการไปพบร้อยตำรวจเฉลิมที่บ้านพักเนี่ย
ก็ได้ไปพูดคุยกันว่าถ้าเกิดมีอะไรไม่สบายใจก็ขอให้ลุงบอก
ซึ่งลุงเหลิมก็บอกว่าไม่มีอะไรยังสนับสนุนแล้วก็ร่วมงานกับพักเพื่อไทยเหมือนเดิม
ส่วนเรื่องการน้อยใจคุณทักษิณความจริงแล้วคุณแพทองทานบอกไม่ได้คุยกันเลยนะฮะ
ไม่รู้เหมือนกันว่าใครเนี่ยไปให้ข่าวแบบนั้น
ลุงเหลิมกับคุณพ่อไม่ได้คุยกันเลยอะนะคะเพราะว่าตอนกลับมาคุณพ่อก็อยู่ข้างในใช่ไหมคะ
ไม่ได้คุยแต่ทีนี้อิงก็เคยได้ถามท่านค่ะท่านก็บอกว่าไม่มีอะไรท่านไม่รู้เรื่องเลยนะคะ
ท่านไม่ทราบว่าทำไมถึงถึงมีคนให้ข่าวแบบนั้นนะคะซึ่งซึ่งก็ได้คุยกับลุงเหลิมไม่มีอะไรเลยค่ะ
คุณเหลิมก็เข้าใจว่ามันไม่มีอะไรจริงแล้วก็ รู้จักกันมา เอาตั้งแต่อิงเข้าการเมืองแค่สองปีนะคะ
อิงไม่ได้อิงไม่ได้ไปเจอลุงเหลิมในฐานะหัวหน้าพรรคนะคะอิงเข้าไปในฐานะที่ว่าอิงรู้จักลุงเหลิมมาตั้งแต่รุ่นคุณปู่กันแล้วนะคะ
เพราะฉะนั้นไปก็เพื่อความสบายใจของเราทั้งคู่แล้วก็ไม่มีอะไรเลยค่ะ อันนี้ในแง่การเมืองนะ